มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
แต่ว่าก่อนจะไปฟังการวิเคราะห์มาดูความคืบหน้าล่าสุดกันก่อน
ล่าสุดครับสารอนุมัติหมายจับพระเมธีสุทธิกรสังคมสังคพัฒน์
สังคมนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกด
ราชวรมหาวิหารคดีทุจริตงบประมาณอุดหนุนจากสำนักงานพระพุทธศาสนานะครับ
ในส่วนของโรงเรียนพระปริยติธรรมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ติดต่อเข้ามอบตัวที่กองปราบในวันนี้
ติดตามพร้อมกันกับคุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานสดเข้ามาจากกองปราบครับ
บรรยากาศที่กองบังคับการปราบปรามกองทัพสื่อมวลชนยังคงเฝ้าติดตามการเข้ามอบตัวของอดีตพระราชอุปเสมาภรณ์หรือพระเมธีสุทธิกรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกศราชวรมหาวิหารที่เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามหลังถูกตำรวจป้องกันและปราบปรามทุจริตและประพฤติมิ

ท่านเป็นเจ้าของบัญชีรับโอนเงินจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติโดยร่วมกับพระวิจิตรธรรมาภรณ์หรือเจ้าคุณเทิดทุจริตโกงเงินจำนวนสิบล้านบาทและพบเส้นทางการโอนเงินต่อให้นายทวิตสังอยู่หนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจกองปราบจับกุมดำเนินคดีในข้อหาฟอกเงินไปก่อนหน้านี้
พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการปราบปรามเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่า
ตำรวจได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับพระเมธีแล้วสอดคล้องกับที่พระเมธีที่ติดต่อขอให้ข้อมูลกับตำรวจในคดีทุจริตเงินทอนวัดแต่เมื่อมีหมายจับก็ต้องเข้าสู่กระบวนการการเข้ามอบตัวในวันนี้
ตรวจสอบกลับพบนะคะว่าวัดสะเกตไม่มีโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญแต่มีโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมบาลีจึงถือว่าเป็นการขออนุมัติงบประมาณผิดประเภท

ส่งสำนวนไปยังปปชแล้วแต่ล่าสุดปปชนั้นตีกับสำนวนคดีเรื่องนี้ให้ตำรวจปปปดำเนินการ
และแจ้งข้อกล่าวหากับพระเมธีสุทธิกรก่อนที่จะมีการออกหมายจับในวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับคดีทุจริตเงินทอนวัดในล็อตที่สามนี้
มีอดีตพระในวัดสะเกดราชวรมหาวิหารเกี่ยวข้องจำนวนห้ารูป
ตั้งแต่เจ้าอาวาสและผู้ช่วยเจ้าอาวาสอีกสามคน

โดยงบประมาณแรกจำนวน สามสิบสอง ล้านบาท
คืองบประมาณเผยแผ่พระพุทธศาสนา
โครงการศูนย์กลางเผยแผ่กิจการพระพุทธศาสนา
งบที่สองนั้นคืองบประมาณเผยแผ่พระพุทธศาสนา
โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม
สำหรับเด็กเยาวชนและข้าราชการ
เพื่อความมั่นคงของสถาบันชาติพระพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์
จำนวนเงินสามสิบเจ็ดล้านบาท

คืองบประมาณประเภทโรงเรียนพระปริยธรรมแผนกธรรมแผนกสามัญนะครับจำนวนสิบล้านบาทซึ่งมีการจับกุมดำเนินคดี
กลับพระทั้งหมดสี่รูปโดยทั้งหมดถูกถอดสมณศักดิ์และให้สละสมณเพศนะครับหลังศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวและถูกควบคุมตัวไว้ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนคือพระพรมเมธีนั้น
ล่าสุดจากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจพบนะครับว่า
ตัวของพระท่านนี้หลบหนีอยู่ในพื้นที่เขตภาคอีสาน
รวมถึงยังไม่มีการติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจแต่อย่างใดครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากกองบังคับการปราบปรามครับ